พูดถึงเรื่องของน้ำท่วมมาเริ่มดูที่ทางภาคใต้กันก่อน

ล่าสุดที่พัทธลุงนั้นยังคงวิกฤตเพราะว่าน้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะครับ

แต่ว่าชาวบ้านต้องเตรียมพร้อมรับมือรับน้ำระลอกที่สองด้วยครับ
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันกับคุณวัชรีดวงใสรายงานสดมาจากจังหวัดพัทลุงครับ
ที่จังหวัดพัทลุงนะคะขณะนี้ฝนได้เริ่มหยุดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วค่ะ
ทำให้บางพื้นที่น้ำเริ่มลดระดับลง
แต่ชาวบ้านยังต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านค่ะ
และคาดว่าอีกไม่นานหลังจากนี้นะคะระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น
เพราะฝ่ายท่าแนะได้มีการระบายน้ำเพิ่มค่ะ
เพื่อรองรับน้ำก้อนใหม่ที่จะมาถึงในวันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมนี้ค่ะ
ขณะนี้ในพื้นที่ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ฝนเริ่มหยุดตกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะคะ
ทำให้น้ำเริ่มลดระดับลงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร
แต่ชาวบ้านยังต้องใช้เรือสัญจรไปมา
ขณะที่บางพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังร่วมหนึ่งเมตร นานประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ
จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มีน้ำท่วมขังทุกปี
เพราะเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากฝ่ายท่าแนะ
และคาดว่าคืนนี้ระดับน้ำน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะฝ่ายได้มีการระบายน้ำเพิ่ม
เพื่อรองรับสถานการณ์ฝนตกอีกระลอกในวันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมนี้ค่ะ
นางสุนีสุภาวินิตบอกว่าหลังจากที่ฝนตกลงมาในพื้นที่
ก็เร่งเก็บของขึ้นสู่ที่สูงป้องกันทรัพย์สินเสียหายค่ะ
หลังจากทีมข่าวลงสำรวจพื้นที่บ้านหมู่สอง บ้านปากคลองเก่าตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุน
แต่ละบ้านมีเรือทุกหลังค่ะ เนื่องจากบริเวณนี้มีน้ำท่วมขังทุกปี
นอกจากนี้สัตว์เลี้ยงชาวบ้านโดยเฉพาะไก่เป็ดถูกน้ำท่วมสูญหายจำนวนมาก
และนอกจากนี้ยังมีพื้นที่การเกษตร
ก็เสียหายจำนวนมากเช่นกันค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า

ขณะนี้ได้นำรายชื่อชาวบ้านที่เดือดร้อน

เนื่องจากในพื้นที่มีพืชผลทางการเกษตรและ
สัตว์เลี้ยงสูญหาย ขณะ
ที่นายณรงค์อภัยรัตน์เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าจัง

มาแจกก็จะได้ ทุก ของมา
และถ้าคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สามารถจะไปได้ก็เอาเรือของกรมเจ้าท่านี่นะเอาไปส่งที่รถ
แม้จังหวัดพัทลุงจะประกาศภัยพิบัติทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ แต่พื้นที่ที่ยังวิกฤตมีร่วม ห้า อำเภอ
โดยเฉพาะอำเภอควนขนุน มีพื้นที่วิกฤต สาม ตำบล คือตำบลมะกอกเหนือ พนางตุง
และตำบลทะเลน้อย หลังจากนี้มวลน้ำจากตำบลมะกอกเหนือจะไหลลงสู่พื้นที่ตำบลพนางตุงและตำบลทะเลน้อยต่อไป
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเฝ้าระวังทั้งสองตำบลเป็นพิเศษ เพราะเป็นพื้นที่รองรับน้ำเพื่อระบายออกสู่ทะเลต่อไป
ซึ่งทางจังหวัดได้มีการประกาศเตือนประชาชนให้เคลื่อนย้ายสิ่งของไว้ที่สูงและให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ออกสำรวจเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนต่อไปค่ะ
นอกจากนี้ได้ให้ชาวบ้านเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ ที่จะถึงนี้นะคะ
คาดว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักอีกระลอกค่ะ วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดพัทลุงค่ะ